เรื่องของยานยนต์กันบ้างคุณผู้ชม

ครองส่วนแบ่งของตลาดมากกว่าครึ่ง
เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
มิซูบิชิเองค่ะก็ได้เปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่นะคะ
ที่ชูจุดเด่นเรื่องของนวัตกรรมและก็การประหยัดน้ำมันด้วย
ซึ่งก็ถือว่าตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ดีทีเดียว ติดตามเรื่องนี้กันค่ะ มิตซูบิชิเปิดตัว Triton Limited Edition รุ่นแต่งพิเศษกับนิยามใหม่ เอส ยู วี
ต สั่งได้ดั่งใจ ที่ให้ความสมดุลของสมรรถนะการขับขี่ และการประหยัดน้ำมันสูงสุดร้อยละยี่สิบ พร้อมภาพลักษณ์สปอร์ตที่ตกแต่งด้วยออปชั่นและอุปกรณ์ตกแต่งภายนอก เพิ่มความบันเทิงครั้งแรกในรถ
ด้วยการติดตั้งจอภาพสำหรับผู้โดยสารตอนหลังหรือลูกมอนิเตอร์
และเบาะโดยสารด้านคนขับปรับด้วยระบบไฟฟ้า แปด ทิศทาง
เปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์
ด้วยราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ถึง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
เพื่อแข่งขันในตลาดรถยนต์ครบทุกเซกเมนต์ในปีนี้
ปัจจุบันด้านโปรโมชั่นและอัตราดอกเบี้ย
ยังมีส่วนช่วยในการตัดสินใจของผู้บริโภค
มิตซูบิชิจึงให้ข้อเสนอพิเศษ
พร้อมลุ้นแพ็กเกจทัวร์ญี่ปุ่นฟรีในงานมอเตอร์โชว์
พวกเราขอขอบคุณและที่ช่วยพวกเรา
ในพวันตรีส่วนเชียวของพวกเรา
ในอัลโมริจันทร์ประเภทเซียวที่ตอนนี้
ถึงว่าพวกสำหรับกรุงตรงการเบรค

เราขอขอบคุณให้พวกที่ไปดู
ที่ฝึกก่อนวันรถยนต์
นอกจากนี้
มิตซูบิชิยังเพิ่มช่องทางสื่อสารกับผู้บริโภ
ผ่านโซเชียลมีเดียด้วย ไลน์ Official
เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
ที่นิยมติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก